วัดกำลังจะกลับบ้านอยู่แล้วไปเจอแก๊งวัยรุ่นแก๊งหนึ่งอะค่ะอยู่เป็นสิบคนเลยเหมือนมาดักรอใครสักคนพอ
จังหวะที่หนุ่มวัยสิบห้าปีคนนี้ขี่รถผ่านเท่านั้นแหละโดนยิงเลยยิงจนรถล้มแล้วก็โดนรุมทำร้ายเอาไม้ตีเอามีดฟันเขาบอกปางตายเลยอะค่ะเหตุการณ์เกิดขึ้นที่อำเภอกระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาครนะคะนี่ค่ะตำรวจสภกระทุ่มแบนพร้อมกับกู้ภัยก็รีบลงพื้นที่เลยค่ะ
คนเจ็บเป็นชายวัยรุ่นสองคนอายุสิบห้าปีทั้งคู่นะคะ
คนหนึ่งถูกยิงเข้าขาขวาสองจุดแล้วก็ถูกฟันที่หน้าอกกับกลางหลัง
ส่วนอีกคนนึงก็ถูกยิงเหมือนกันค่ะก็ถูกนำส่งโรงพยาบาลไปแล้วนะคะ
พื้นที่โดยรอบเนี่ยมีปลอกกระสุนปืนตกอยู่สองปลอกหัวกระสุนสองหัว
เหตุการณ์เกิดขึ้นตีสองวันที่เก้าเมษายนนะคะ ทีมข่าวเราลงพื้นที่ค่ะ
ตรงนั้นเนี่ยเป็นย่านชุมชนมีร้านค้ามีบ้านเรือนชาวบ้านเต็มไปหมดเลย
ไล่ดูภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะ คืนเกิดเหตุวันที่เก้าเมษายนประมาณเที่ยงคืน
เนี่ยค่ะจะมีกลุ่มวัยรุ่นประมาณสักสิบกว่าคนได้เหมือนจอดรออะไรสักอย่างเนี่ย
คนที่ขี่มอไซค์ก็จอดรอแล้วที่เหลือก็มียืนอยู่บ้าง
ยืนรออะไรไม่รู้ แต่ละคนถ้าดูสังเกตดีๆในมือไม่ได้ว่างนะคะ
บางคนมีปืนบางคนมีมีดบางคนมีไม้อะค่ะ เดินแบบไม่เกรงกลัวอะไรเลยเนี่ย
มีดดาบยาวมากเลยอะ แล้วทีนี้กล้องวงจรปิดอีกตัวนะคะ
ก็จะเห็นว่ามีวัยรุ่นอีกกลุ่มนึงขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านมา กลุ่มวัยรุ่นที่ดักรออยู่ก็เปิดฉากเลยค่ะ
ยิงปุ้งปังปุ้งปังไปหลายนัดนี่นี่เห็นไหมเห็นไหม ไล่ยิงวิ่งตามแบบนั้นเลยอะ
บางคนเอาไม้เอามีดไปไล่ฟันจนรถมอเตอร์ไซค์เขาล้มอะค่ะแล้วก็กรูนเข้าไปทำร้ายร่างกาย
เตะทั้งตีทั้งฟัน ฟันคนเสร็จเอาฟันรถต่ออีก
แล้วตอนนั้นเนี่ยที่เห็นเป็นแสงไฟผ่านไปผ่านมานั่นรถชาวบ้านนะคะ
มันก็ไม่ได้แคร์เลยอะ ก็ยังทำอยู่อย่างนั้นอะ
คนเขาก็ไม่กล้าลงมาช่วยเพราะว่าอยู่กันหลายคนแถมมีอาวุธครบมือขนาดนั้นนะคะ
กลุ่มผู้ก่อเหตุพอรุมทำร้ายเขาเสร็จแล้วเนี่ยยืนดูผลงานด้วยนะ
ดูผลงานเนี่ยเห็นไหมคะยืนมองสักพักหนึ่ง
จนมีชาวบ้านกลุ่มนึงเขาเดินมาดูอาการคนเจ็บอะแล้วแจ้งตำรวจ
พวกนี้มันถึงได้ยอมถอยกันนะคะ ได้คุยกับน้องคนเจ็บนะคะ
อายุสิบห้าปีเขาบอกว่า คืนนั้นเขากับเพื่อนประมาณสักเก้าคนเนี่ย
ขี่รถกลับจากเที่ยวงานวัดไร่ขิงพอถึงจุดเกิดเหตุ
เห็นอีกฝ่ายยืนรออยู่ริมถนนกว่าสิบคนแล้วแล้วก็ยิงใส่เขากับกลุ่มเพื่อนเลย
กระสุนเนี่ยทะลุเข้าขาเขาเลยมอเตอร์ไซค์ก็ล้ม
แล้วก็ถูกรุมทำร้ายทั้งฟันทั้งตีเขายกมือไหว้ร้องขอชีวิตแล้ว
แต่ก็ไม่เป็นผลสุดท้ายเลยต้องยอมนอนเป็นกระสอบซ้ายให้มันซ้อมจนพอใจอะค่ะ
เขาบอกตอนนี้ขายังเจ็บอยู่เลยอะยังต้องใช้ไม้ค้ำยันในการช่วยเดินนะคะ
เขาบอกเขาไม่เคยรู้จักคนก่อเหตุมาก่อนแต่ก่อนหน้านี้
ฝ่าย ที่เป็นคนก่อเหตุเนี่ยเคยพยายามจะมาทำร้ายกลุ่มเขาทีนึงแล้ว
มีการส่งข้อความนัดให้ไปหาส่งโลเคชั่นมาให้ด้วยแต่พวกเขาไม่เคยไปตามนัดเลย
เพราะว่าไม่อยากจะเปิดเรื่องไม่อยากจะมีเรื่องสุดท้ายมาโดนดักทำร้ายแบบนี้ค่ะ หลายคนอยู่ครับ
เดี๋ยวเอ่อสิบกว่าคนได้ครับ สิบกว่าคน ยิงแล้วยิงใครบ้าง ยิงยิงผมแล้วก็ยิงเพื่อนผมผมไหว้เขาครับ
เขาเหมือนเขาไม่สนนะครับ ฟันผม ก็ยัง
แม่ของเยาวชนวัยสิบห้าปีที่ได้รับบาดเจ็บแม่พูดชัดเจนนะคะว่าแม่รับไม่ได้มาก
มั่นใจว่าอีกฝ่ายเตรียมการมาหวังจะเอาชีวิตลูกแม่เลยแหละ
หลังเกิดเหตุแม่ไปทวงถามคนก่อเหตุอีกฝ่ายก็ปฏิเสธดื้อบอกไม่ได้ทำไม่ได้ทำ
แต่หลังจากนั้นตำรวจเนี่ยคุมตัวกลุ่มผู้ต้องหาขออภัยผู้ก่อเหตุนะคะ
สิบกว่าคนแล้วก็ผู้ปกครองมาที่โรงพักเพราะเป็นเยาวชนกันหมดเลย
แม่ก็ไป แต่แหมมันน่าเจ็บใจจริงๆเลยนะไม่ว่าจะเป็นเด็กที่ก่อเหตุหรือจะเป็นผู้ปกครอง
ไม่มีใครขอโทษกับเรื่องที่เกิดขึ้นสักคน ไม่มีใครถามไถ่ด้วยซ้ำว่าลูกแม่เป็นยังไงบ้างทั้งที่ถูกยิงเข้าไปแบบนั้น
ลูกแม่เป็นเด็กดีแม่บอกนะคะคอยช่วยเหลืองานแม่ทุกอย่าง
วันนั้นที่ไปเที่ยวงานวัดเนี่ยก็ช่วยเตรียมของขายอะไรเสร็จแล้วถึงค่อยขอไปเที่ยวกับเพื่อนไม่เคยมีปัญหากับใครด้วยซ้ำ
ถ้ามองจากลักษณะไม่น่าจะสั่งสอน เพราะว่าเราพูดกับคู่กรณีเหมือนกันว่า ถ้าการที่คุณเอาเพื่อนคุณมารวมเป็นจุดใหญ่ตรงเนี้ยคุณต้องคุมคนของคุณให้อยู่
เพราะว่าเขามามั่วสุมบ้านคุณไม่ใช่ว่าพอคุณพอใครมาคุณก็ตีคุณไม่ได้มีข้อข้อจำกัดยกเว้นว่าเฮ้ยมึงอย่านะเดี๋ยวไอ้ไม่มีเลยมันเหมือนกับร่วมกันหมดเลยวางแผนกันหมดเลยเป็นการนัดหมายกับเอาหนูว่ากะเอาตายนะ

ขาดหนึ่งคนคือมือยิงที่ยังหลบหนี

ร่วมกันพยายามฆ่าแล้วก็พรบออาวุธปืน

ก็คือถ้าอายุยืนอย่างน้อยคงได้ออกมาใช้ชีวิตนอกคุก